หากินกับความเชื่อและศรัทธาของคนอีกแล้ว

ใบดีกาของวัดเนี่ยทอดผ้าป่าเนี่ยไปเรียรัย
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัวอยู่นะคะหน้าตาแบบนี้เลย ที่เรามักจะได้รับซอง
เห็นตรงวันที่ไหมคะวันเสาร์ที่เนี่ยมันเป็นลายมือ เออคือมีคนโพสต์เรื่องนี้ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะให้ตรวจสอบบุคคลที่ออกมาเรียรัย เขียนเองกรอกเอง
ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี
ณสำนักสงฆ์ป่านนเพชรเกษมสันติ
บ้านหนองกกตำบลโคกกลางอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา

วันเสาร์ที่สามสิบมิถุนายนเนี่ย

ตรงนี้แหละที่เป็นจุดผิดสังเกตว่าเอ๊ะ

นายคำผุนแพทย์รำผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบอกว่า
วัดนี้เนี่ยนะปัจจุบันมีพระจำพรรษาอยู่รูปเดียว

มีกลุ่มบุคคลมาแจ้งขอจัดผ้าป่าเพื่อสร้างสาราปฏิบัติธรรม
คณะกรรมการวัดก็อนุญาตให้ดำเนินการไป
ต่อมาก็นำเงินให้กับวัดประมาณสองหมื่นบาทแล้วไม่เคยมาอีกเลย

เกือบทุกเดือนเลยนะตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา
จะมีการประสานจากตำรวจท้องที่ต่างถึงการออกเรียรายเงินของทางวัด
ก็ต้องแจ้งกลับไปว่าให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลย
เพราะว่าทางวัดเนี่ยไม่เคยมีการออกไปเรียรัยไม่เคยมีการทอดผ้าปงผ้าป่าอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้รับรู้พฤติกรรมของบุคคลเหล่านั้นเลย
ตำรวจตอนนี้ก็เลยเร่งติดตามตัวพร้อมกับฝากเตือนด้วยนะคะ
ใครจะทำบุญคิดให้รอบครอบตรวจสอบให้รอบครอบ
ถ้าเป็นไปได้นะ ไปทำบุญด้วยตัวเองที่วัด
สบายใจที่สุดปลอดภัยที่สุด